ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีครับผมธีรพงศ์ธิวทรัพย์ครับ

และนี่ก็คืออาณาจักรของผมที่
กินเนื้อที่กว่าสองตารางเมตรครับ

มีกระเป๋ารถเมล์กระเป๋าเรือ

นี่ครับเป็นกระเป๋าสำหรับท่องเที่ยวโดยเฉพาะ

กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่พร้อมจะมีมิตรครับ
เป็นกระเป๋าที่พร้อมจะมีมิจฉาชีพกรีดกระเป๋าคุณนี่แหละครับ

ข้างในเนี่ยคุณเห็นหมดเลยเห็นไหมครับ

โดยเฉพาะเพลงของพี่แอลยอดรักกับพี่ก๊อตจักรพันธ์

ตอนนี้ครับแม่ผมเป็นมะเร็งขั้นที่สามครับ

ก็เลยต้องใช้เงินในการรักษาเยอะครับ
ผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงที่จะช่วยแม่ได้
ก็เลยจะใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่นะครับ
กับการรักการร้องเพลงลูกทุ่ง
ก็เลยอยากจะคว้าเงินล้านจากรายการนี้ครับ

เผื่อแม่แพ้กว่าได้ครับ
เผื่อจะมีคนไปเป็นลูกค้าที่ร้าน ที่บิ๊กซีครับ
ซีราชประสงค์ ครับผม ทุกชนิดครับ กระเป๋าทุกชนิด ต่างๆนะ

ไงล่ะเราต้องการคนแบบนี้เท่านั้น
มีหน้า

รังนกไม่ต้องนะคะคุณจิ้งจกเขียวเอามาฝากแล้ว

รู้เลยนะว่าพี่เป็นแหมน้องนิก นี่ครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กคืออะไรฮะ กระเป๋าลายครับ กระเป๋า ลาย นี่ ลายมีตั้งหลายห้อง มีหลายห้องเลย เล่นได้หลายห้องเลย เออฮะ มีหลายห้อง เอออุ้ยน้อยใจอะแล้วของเราไม่มีฝากเราเหรอ เนี่ยครับอะ
นั่นแหละกระเป๋า นั่นแหละ

ว้ายดูดิดูดิคุณป่า
ถ้าเป็นเหลืองดีใจได้ใบเดียวนี่ได้ต้องสองใบ
เอาล่ะทีเนี้ยใส่ของกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วเลย
ใส่อะไรเห็นด้วยว่าใส่อะไรบ้างไม่ลงลืมไม่ต้องมาเปิดดู

ฉันจะเป็นยังไงบ้างหนอ

อ๋อ นี่

นี้ฮะนี่คือเบ้าหลอมชีวิตผม
เดี๋ยวนะคะไอ้เบ้าหลอมชีวิตมันคืออะไรคืออะไร
ตอนแรกเนี่ยตอนเด็กเนี่ยผมก็ดูนักร้องดูนักแสดงดูดาราเนี่ย
ตอนแรกก็ชอบนักร้องอยู่วงหนึ่ง

เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับโอ้มามา มารุ่นเดียว
รุ่นเดียวกันนะฮะ สามคนครับ รู้จักเพราะว่าคุณป่าพูดนี่แหละ

ตอนนั้นนี่เป็นไอดอลผมมากเลย

ดังมากครับแล้วเพลงสนุกแล้วผมรู้สึกว่า
เฮ้ย คนอะไรวะ หน้าตาขี้เละขี้เหร่แต่แบบ
น้องระวังเขาเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการนี้ด้วย
คนอื่นไม่รู้คนอื่นไม่รู้แต่มีคนนึงอะ

มีอยู่เพลงนึงที่เขาไปถ่ายเอ็มวีบทบนหน้าผาอะไรอะ
ที่มีลมพัดแรงอันนั้นเคยได้ยิน

ชื่อเพลงอะไรไม่รู้เก่ามากอยาก
เพียบ เปลี่ยนปกสองรอบแล้วนะ

งี้ดีกว่าคุณนิกเรื่องนี้เราปล่อยให้คุณจัดการในตัวคุณเองเลย
เพราะว่าอะไรคุณมาแล้วก็ไปแต่เรายังอยู่อีกนาน

แสงสว่างเจิดจ้า แสงสว่างเจิดจ้า

เขามาพร้อมกับการที่ขึ้นไปยืนบนดาดฟ้า ถือกีตาร์ตัวหนึ่ง อ่า
แล้วขึ้นไปแหกปากบนดาดฟ้าว่า ว่า
คนดี เงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดิน
ทุกสิ่งเกิดขึ้นอยู่ในใจ ร้ายได้ก็ร้ายไป
ผมก็สงสัยว่าเฮ้ย ปลั๊กไม่ได้เสียบ
ปลั๊กไม่ได้เสียบ อยู่บนดาดฟ้ายัง
เสียบปลั๊กที่ไหนจะไปเอาแอมที่ไหนเสียบ เหรอ ก็ผ่านมายี่สิบ
สามสิบปีแล้วจดจำแต่สิ่งดีดีกว่า

จำแต่ภาพดีของพี่เอาไว้
เราขอเก็บสมบัติที่คุณฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ

ของพี่ไปใส่ในรถเลยนะเดี๋ยวมันขโมย

มีอีกหนึ่งสีสันของรายการเรานะ

ต้องแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ
มีลักษณะเป็นร่างทรงของเจเนเฟอร์โลเปส
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอครับ ยังไง

มองไปแวบหนึ่งนี่คือเฮ้ย
สหรัฐอเมริกาทำให้เจนิเฟอร์โลเปส

สวัสดีครับ คุณบุ๋ม

เคยบอกไหมคะว่าคุณเหมือนคุณเจนิเฟอร์โลเปส

โครงหน้านะฮะโอ้โหชัดเจน

ใสโอ้โหแล้วมาในชุดสีบานเย็นนะคะทำให้พวกเราเบิกบานขึ้นอีกเยอะเลย นะคะ โอ้โห

ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนะครับ

เดี๋ยวก็ชมนะครับการแข่งขันต่อไป

วันหนึ่งข้างหน้าถ้ามีโอกาสก็ได้ขึ้นมาบนนี้นะครับ

รู้แล้วอาชีพคือขายกระเป๋า

แล้วเรื่องร้องเพลงนี่เห็นคุณแม่บอกว่า

แล้วทำไมอยู่มาร้องเพลงลูกทุ่งแล้ววันนี้มาแข่ง

แต่ก่อนที่ร้องเพลงเนี่ยส่วนใหญ่ร้องเพลงอะไร

เพลงป๊อปร็อกป๊อปทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับ

ฟังครับฟังมาตั้งตลอดชีวิตครับ

แล้ววันนี้นะคะการซึมซับของคุณแม่สู่คุณลูกนะคะคุณนิก

ก็ ทำเต็มที่อะครับ พร้อมครับ ทำเต็มที่ พร้อม นะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับคุณนิก จะเล่น หรือจะหยุดครับ

เล่นสิจะรู้ เล่นครับเล่นแน่นอน แหม พาคุณแม่มานั่ง
จะหยุดก็ตั้งแต่เพลงแรก ก็ ยังไงกันอยู่จะ หยุดได้อย่างไร อะฮะตกลงนะครับที่จะเล่นในเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทตัวช่วยจาก Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งถึงหก แผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับจะ หยุดได้อย่างไร นะคะต้องลองวัดกันหน่อยนะ คะค่ะครับผม
ไม่ ไม่ใช้ครับ
มาดูกันนะครับว่าคุณนิกจะเริ่มต้นได้สวยหรูไหมสำหรับเพลงที่หนึ่งในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ เพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ ขอโชคดีค่ะ
พี่รอคนโก้ไม่โผล่สักที หรือว่าคนดีของพี่ไม่มา
กินน้ำเป๊ปซี่คอยที่เซเว่นอีเลเว่นแต่เช้าจดเย็นยังไม่เห็นหน้า
บิ๊กไบค์ลายดุนจนอุ่นอุราแล้วใหญ่ขวัญตาไม่มาสักที
นะฮะเป็นเพลงที่เรียกว่า ดังมากเลยนะฮะในยุคยุคหนึ่งนะฮะ

มือเย็นมากอย่าจับพี่แรงเดี๋ยวพี่ยุ่ย

มาดูกันนะครับเพลงแรกของคุณนิกนะครับร้องไปแล้วนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทจะทำได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท คุณนิกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
คุณนิก ร้อง